มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

อยากจะให้คุณผู้ชมตื่นเต้นไปกับเราด้วยใช่ไหมล่ะ

บ่ายสามครึ่งมาเจอกับเราสองคนผมชนะและคุณชิสาครับ

บางคนจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันไป
นะแต่ถ้าใครเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเนี่ย
อยู่กับเราไปยาวตลอดเจ็ดวันเลยนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะวันนี้หลากหลายเรื่องราวเลยค่ะ
ครับวันนี้เรื่องราวของเรานั้นมันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนโอ้โหป้า
สองคนนี้ก็ร้อนไม่แพ้กัน
โอ้โหเรียกได้ว่าร้อนจนยืนข้างกันไม่ได้
มีเรื่องมีเรื่อง
พอมาเจอหน้ากันจังก็สาวหมัดใส่ไม่ยั้ง
แถมชักปืนยิงตอบโต้
เตือนกันบ่อยมากเวลาขับขี่บนถนนเนี่ย
อย่าใจร้อนนะเพราะว่าหากใจร้อนเร่งรีบด้วยกันทั้งคู่
อุบัติเหตุมันก็เกิดอย่างนี้แหละครับ
เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากจะฝากเตือนจริงคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศมันร้อนใช่ไหม

อย่าปล่อยให้ตัวเราไปตามอารมณ์ที่มันร้อน
เพราะว่ามีแต่ข่าวร้อนมีคนหัวร้อนมีปัญหาทะเลาะวิวาสกันเยอะเลย
วันนี้ข่าวของเราเนี่ยเรื่องของคนหัวร้อนเยอะมาก

เรื่องของเรื่องมีอยู่คนนึงยืนหลบร้อนอยู่
อีกคนก็บอกอะงั้นฉันขอไปหลบร้อนด้วยคน
สุดท้ายกลายเป็นว่ามีเรื่องกันซะอย่างนั้นนะครับ
ใจเย็นครับป้าใจเย็นครับ ใจเย็นป้าเย็นป้าก็ไม่เอาครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ งงสิครับ มายังไงไปยังไงแต่ละคน
เหตุการณ์มันไวเอาสักพักเห็นมันกิ้งลงไปแล้ว
คนนี้ที่กลิ้งลงไปเนี่ยบอกว่าเอาก็ยืนอยู่เฉยอยู่ก็มาตีแบบนี้
ส่วนอีกคนเดินมานี่บอกว่าไม่ชอบ

ก็คือไม่ชอบให้มีคนมายืนอยู่ใกล้
คือเรื่องของเรื่องที่หลบร้อนมันมีแค่ตรงนั้นคุณดู
ตรงที่รอรถเมย์แดดมันก็ส่องใช่ไหม
ดมันสาดมาแล้วมันไม่มีที่หลบตรงนี้แหละมันร่ม
ใช่เพราะมันอยู่ตรงไงใต้สะพานลอย

โอ้โหกิ้งหลายรอบแล้วเกินสงสาร
เห็นแล้วแบบว่าเออก็อยู่ด้วยกันก็ไม่เห็น

จริงพื้นที่ร่มมันก็มีพื้นที่กว้างขวางอยู่นะ
มันก็พอมีที่ยืนอยู่นะ
เอ้าเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตรงป้ายรถเมย์
แถวปากซอยนวมินหนึ่งหกสามก็ในกรุงเทพนี่แหละ
เออดูสิ ใจแบบร่มกันหน่อยนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครหรอกนะแต่เรื่องของเรื่องมันมีความรุนแรงเกิดขึ้น
ก็คือไปผลักอีกคนนึงจนล้มไปแบบนี้
ค่ะอ่าสุดท้ายนะครับคนที่เขาล้มลงไป

คือประมาณว่าหนีดีกว่าอย่าไปมีเรื่องเลย
เออบางคนก็ยอมไปไม่อยากจะมีเรื่องมีราว
แต่เราก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครนะ

ณีนักเรียนช่างต่างสถาบันนี่แหละ

แต่พอมีโอกาสเจอหน้ากันจังยังไงเกิดขึ้น

แถมอีกฝ่ายหนึ่งยิงตอบโต้ด้วยค่ะ
ไปดูวงจรปิดนี่เป็นหลักฐานชัดเจนเลยค่ะ
อยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อภายในตลาดสุวินทวงตำบลคลองอุดมชลจร

คุณผู้ชมสังเกตนะคะวัยรุ่นคนหนึ่งสวมเสื้อสีฟ้านะ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าพาพวกมาเคลียร์ปัญหากับอาริ
อริที่ว่านี่คือขายของอยู่ริมถนนเสื้อเสื้อขาวนะคะ
แล้วยังไงต่อชกต่อยกันใหญ่เลยคุณชนะ
สักพักเหมือนเดินออกมาได้แล้วนะ
แต่ยังไงรู้ไหมนี่นี่ยิงล้มลงไปแล้ว
ในฟิลเนี่ยล้มลงไปเลยนะคะทำให้มีคนบาดเจ็บทั้งหมดสองคนค่ะคุณชนะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโอ้โหคุณชิสาพื้นที่ตรงนี้ดูแล้วน่ากลัวนะ
เพราะไปเจอกับอะไรคราบเลือดครับหยดติ๊งติ๊งแหมะเป็นทางยาวเลยครับ
เอ้าสืบทราบนะครับว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายทอสอายุสิบเจ็ดปีเอง
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยช่างแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นพ่อค้าขายไก่ย่าง
อยู่ภายในตลาดสุวินทวงเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่าย
เคยมีปัญหาผ่านทางเฟซบุ๊คเรื่องของเรื่องนักเลงคีย์บอร์ด เออ
ทะเลาะกันเขม่นกันในโซเชียล อ้าวแล้วอย่างนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ด้วย
ทั้งสองฝ่ายเคยมีปัญหาแล้วยังไงรู้ไหมก็เคยประมาณว่าเกือบจะมานัดเจอกัน
แต่เหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้มาเจอคือนายทอสเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะว่า
ทอสมักจะโพสต์เฟซบุ๊กแขวะกลุ่มของเพื่อนตัวเองแล้วยังไง
ปัญหามันก็เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาต่างสถาบันคือประมาณว่า
มีคำพูดมีประโยคที่แบบว่าท้าทายกันไปมา อ๋อมีโอกาสอยากเคลียร์
แต่ไม่ได้เคลียร์สักที อ้าวก็เคยนัดกันมาเคลียร์อย่างที่ผมบอก
แต่นายทอสไม่ได้มาตามนัดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
จนเมื่อวานก่อนนี่แหละสิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
เจอกันที่ตลาดสุวินทวงเกิดปากเสียงกันชกต่อยกันสุดท้ายนี่
ควักปืนออกมายิงเลยครับ เนี่ยตอนเนี้ยตำรวจเนี่ย
ทราบที่อยู่ผู้ก่อเหตุแล้วนะเดี๋ยวจะติดตามตัวไปสอบปากคำ
โรงพักเพื่อสอบสวนอย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
ส่วนผู้บาดเจ็บก็ต้องรักษาตัวก่อนนะคุณชนะ
ให้หายดีแล้วค่อยมาสอบสวนเพิ่มเติมครับเพราะยังไงเนี่ย
อาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาทะเลาะวิวาสด้วยนะอย่างที่เรา
เคยเล่าสู่กันฟังถ้าหากว่าทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยนะคะ
มีการตอบโต้ยังไงก็ต้องโดนข้อหากันทั้งคู่จริงนะ
ง่ายที่สุดนะถ้าเกิดว่าจากสาเหตุที่ว่าไปคอมเมนต์กันในเฟซบุ๊ค
ก็อย่าไปดูอย่าไปตอบอย่าไปท้าทายกันมันก็จบเรื่องแล้ว
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสำเพ็งครับ
ระหว่างที่ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของแม่ค้าในตลาดสำเพ็ง
ซึ่งเป็นผู้เสียหายกับกลุ่มผู้ชายอีกสามคนตะลุมบอลกันเลยครับ
ดูเหตุการณ์นี้ไปเรื่อยนะคือแฟนเพจเฟซบุ๊กอยาก
อ่า เรื่องของเรื่องมันมีเหตุทะเลาะวิวาทที่ตลาดสำเพ็ง ขณะที่เรื่องของเรื่องจะมีการตั้งแผงขาย
เป็นร้านค้าตรงเนี้ยเนาะ แล้วเขามีแคปชั่นระบุคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ไปด้วยนะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาแคปชั่นอะไรไว้ในแฟนเพจเฟซบุ๊คเขาแคปชั่นเอาไว้ว่า
รับงานมาทำร้ายคนแก่คดียังไม่มีความชัดเจนผู้เสียหายยังต้องเจอกับกลุ่มคนที่จะมาทำร้าย
แล้วก็ร้องเรียนไปยังผู้กำกับสนจังหวัดนะครับ
ช่วยดูแลคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายให้คลายกังวลโอ้โหพอโพสต์เอาไว้แบบนี้
เรื่องของเรื่องมีการตั้งข้อสงสัยว่ามีการจ้างมาทำร้ายคนแก่
อันนี้เราต้องไปติดตามนะ ใช่ค่ะถ้าดูจากกล้องวงจรปิดที่โพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
ก็ระบุเอาไว้นะคะว่าเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลาประมาณสี่ทุ่ม
อืม ความยาวคลิปเนี่ยเกือบหกนาทีนะคะ คลิปบันทึกภาพนางแดงผู้เสียหาย
กำลังขายกระเป๋าอยู่ในตลาดอ่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยากจะรู้เรื่องนี้
ก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับนางแดงนี่แหละคุณชนะ อะงั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จากคำบอกเล่าของนางแดงนะ เธอบอกว่าช่วงเกิดเหตุลูกชายของเธอกับแฟนสาว
ขับรถมาส่งที่ตลาดเพราะว่าปกติตนเองจะขายของในช่วงเวลากลางคืน
ก็คือสี่ทุ่มจนถึงเจ็ดโมงเช้าระหว่างที่ลูกชายกำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน
มีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างแบบว่าอ้วนหน่อยเปิดร้านขายกระเป๋าอยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ตะโกนถามมาที่ลูกชายของเธอบอกว่า มองหน้ามีอะไรหรือเปล่า โอ้โห
ลักษณะแบบนั้นอะลูกชายของเธอก็ลดกระจกลงแล้วตอบกลับไปว่า
ไม่ได้มองไม่ได้มีปัญหาอะไร อะหลังจากนั้นแล้วคุณผู้ชมสิ้นเสียงพูดปุ๊บ
ผู้ชายสองคนวิ่งมาทุบรถแล้วก็เปิดประตูฝั่งที่นั่งข้างคนขับอะค่ะ
นางแดงเนี่ยก็เห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งไปปรามนะจนลูกชายเนี่ยต้องลงจากรถ
แล้วมาบอกคู่กรณีว่าโหพี่ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร อืม
แต่คู่กรณีเนี่ยไม่หยุดนะคุณชนะ ครับ
ทำร้ายลูกชายเนี่ยจนเกิดเหตุชุนละมุนขึ้นนะคะ โอ้โหเอาเอาส่วนทางด้าน
นายกรลูกชายของนางแดงผู้เสียหายก็เล่าว่านะครับในช่วงวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ชายอีกคนที่มาทำร้ายเนี่ยมันก็มีเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เหมือนกับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจะมาทำร้ายแม่ของเขา
แล้วเขาบอกว่าทำไมล่ะจะมาทำร้ายแม่เขาทำไม
ชายคนนั้นที่จะมาทำร้ายแม่นะจากคำบอกเล่านะ
บอกว่าได้รับจ้างมามีคนจ้างมาหมื่นนึงให้มาทำร้ายแม่คุณนั่นแหละ
แต่สุดท้ายคนที่เขามาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าโอ๊ยไม่รู้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ

ค่ะแต่พูดถึงอาการบาดเจ็บของลูกชายของนางแดงเนี่ยนะคะก็คือ
ถูกชกที่ดวงตาข้างขวาสภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เปลือกตาบวมฟกช้ำมีแผลถลอกแล้วก็ยังมีเลือดออกที่เยื่อบุตาขวาด้วย
ส่วนนางแดงเองก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
นี่คือทางฝากฝั่งหนึ่งนะไปถามอีกฝั่งหนึ่งบ้างไหม ไปคุย
เรื่องราวเป็นยังไงทำไมถึงมีเรื่องกัน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับก็ลงไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุ
แล้วไปพบกับนายคนนี้ที่เราบอกว่ารูปร่างอ้วนหน่อย
คนนั้นก็คือนายนัทธวุฒิที่เป็นคู่กรณีนะครับ
เขานะฮะ ก็เล่า ให้ทีมข่าวของเราฟังว่าตัวเขาเนี่ย ไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรนะก็ปล่อย ก็ปล่อยเพื่อนมันก็ด่าแล้ว มันก็ขึ้นรถไป ไอ้เพื่อนผมก็เปลี่ยนประเด็น

ตอนแรกเขาเห็นลูกชายของนางแดงขับรถมาส่งนางแดงผู้เสียหายนั่นแหละ
แล้วลูกชายของนางแดงต่างหากเป็นคนเริ่มก่อน
เพราะว่าเปิดกระจกลงมาแล้วก็ถามตัวเขาว่า
มองหน้ามีอะไรแล้วพูดจาท้าทาย
พูดออกมาประโยคนึงว่านึกว่าจะแน่ไม่แน่จริงนี่หว่า อ้าวแล้วยังไงต่อเขาก็ลงมาจากรถแล้วก็ด่าทอเพิ่มเติมด้วยอ้าว ไม่เหมือนกันแล้ว เออ อ้าว นี่ เหมือนหนังคนละม้วนเลย เออส่วนกรณีที่ลูกชายนางแดงอ้างว่าอ้างว่าตัวนายณัฐวุฒิเนี่ยจ้างวานคนให้ไปทำ
ร้ายแม่เขายืนยันว่าไม่จริง
เรื่องนี้กำลังจะปรึกษาตำรวจและทนายความว่าจะดำเนินการอีกฝ่ายเนี่ยดำเนินการกลับได้ยังไงเพราะว่า ไม่ยอมถูกกล่าวหาฟรีๆหรอกค่ะ เออ เอาแต่ล่าสุดครับบ่ายวันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมฮะนายไก่นะครับแล้วก็นายชวนสองคนนี้เป็นใคร
เป็นคนที่อยู่ในช่วงของการชุลมุนนั่นแหละเป็นคู่กรณีด้วย
ก็เดินทางมาที่สอนอจังหวัดนะครับเพื่อให้ปากคำแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยนายชวนเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าลูกชายของนางแดงต่างหาก
มีปากเสียงกับเพื่อนเขาเขาเข้าไปเนี่ยอยากจะไปช่วยเพื่อน
ไปช่วยไก่เกลียยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปทุบรถและแค่จะไปถามดูว่ามีอะไร
แต่คงจะเป็นเพราะน้ำเสียงน้ำเสียงของเขามาดูเคร่งครึม
ก็คงไม่ได้ไปถามง่ายแบบเบานะว่ามีอะไรเหรอ
ก็ไม่ได้ไปแบบนี้ก็คงจะไปประมาณว่าเฮ้ยมีอะไรล่ะ
อ่าทีนี้มันก็เลยมีเรื่องไง เออนะคะส่วนในไก่ อืม
ในไก่บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ถูกนางแดงกระชากสร้อยทองจนขาดเหมือนกัน
นี่ก็บอกว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันทุกวันเอ อแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ไม่ได้มีเจตนาทำให้อีกฝ่ายนะหวาดกลัวทำให้ตอนนี้รู้สึกกังวลใจนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาสกับใครมาก่อน
ครับตอนเนี้ยมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็คงจะต้องปล่อยให้คุณตำรวจเขาจัดการ
หรือว่าเป็นขั้นตอนของกฎหมายต่อไป เออไอ้คำถามนี่นะผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ
คำถามที่ว่ามองหน้ามีอะไรเนี่ย บางทีบางทีถ้าเป็นไปได้ก็เลิกใช้ไปเถอะนะ
เพราะเอาจริงนะไม่ว่าจะถามด้วยด้วยน้ำเสียงที่น่ารักหรือว่ารุนแรงเนี่ย
กลางถนน คนขับรถสัญจรไปมาก็มีปัญหาได้ อย่างกรณีนี้ที่ปทุมธานีนะคะรถส่งของเนี่ยขับปาดหน้ากันไปโอ้โห ครับ
ปาดหน้ากันมาแล้วสุดท้ายยังไงคนขับรถกระบะเนี่ยค่ะ
ถือมีดดาบลงมาโอ้โหแล้วก็คูอีกฝ่ายหนึ่งอะคุณผู้ชม
โกลาหลกันเหลือเกินค่ะ
มาถ่ายรูปเลย

โอ้โหนี่รถดังเยอะตั้งแยะกลางถนนเลยนะ ก็ยังกล้าทำเนี่ย
ดูผู้ก่อเหตุสองคนถือมีดดาบยาวมาแบบนี้
แล้วก็เดินเหมือนแบบกลางกลางเหมือนคู่อีกคู่กรณีเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมอะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ
เมื่อวานนี้เองอยู่ที่ห้างแมคโครรังสิตถนนพหนโยธิน
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีครับ
เจ้าของคลิปนะคะคือนายคาวินอายุสามสิบเจ็ดปี
รวมถึงเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์นี่แหละเขาเป็นพลเมืองดี
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คเตือนภัยผู้ใช้รถใช้ถนนให้ร่วมกัน
ครับคือจากที่เห็นเนี่ยเราเห็นแค่รถตู้ข้างหลังทึบเนี่ย
แค่สองคันใช่ไหมจริงมันมีสามคันจอดเรียงกัน ค่ะ
คือจอดอยู่ตรงเลนซ้ายสุดในช่องทางด่วนตรงนี้
แล้วก็มีผู้ชายเสื้อสีดำสองคนเดินลงมาจากรถโอ้โหมาพร้อมกับอาวุธอะ
คุณเห็นไหมล่ะคนหนึ่งถือมีดเออเออใช่มีดยาวเลยนะครับ
ปรีเข้าไปจะทำร้ายคนที่ใส่เสื้อสีม่วงแล้วก็เดินถอยเดินถอย
โอ้โหเห็นแล้วแบบนี้น่ากลัวแล้วชาวบ้านแถวนั้นก็ตะโกนนะ
ถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูปไว้เลย เออโดยเฉพาะแม่ค้านี่แหละ
รีบตะโกนห้ามปรามแล้วก็ขู่บอกจะแจ้งตำรวจนะ
ทำให้ผู้ชายเสื้อดำสองคนที่ถือมีดมาเนี่ย
ต้องถอยกลับไปที่รถแล้วก็ขับรถออกไปทันทีครับ
จากอุบัติเหตุรถจักรยานล้มบริเวณใกล้กัน
มอเตอร์ไซค์ล้มแถวนั้น กู้ภัยเลย มาช่วยไม่ได้ เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ นะแต่ พอดีอยู่ใกล้ๆกันเหมือนจะเป็นบังเอิญค่ะ ไม่ได้ เกี่ยวนะ
ค่ะมาทำอะไรล่ะก็มาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ประสานไปยังตำรวจให้มาตรวจสอบ

ค่ะก็เลยทราบว่าก่อนหน้านี้มีรถขนส่งขับปาดหน้ากันไปมาแต่ยังไม่ชัดเจนว่าฝ่ายไหนปาดก่อนกันเนี่ยนะคะ
สุดท้ายก็มามีเรื่องกันกลางถนนครับแล้วมีการตรวจสอบกันต่อว่าเอ๊ะเป็นทะเบียนรถอะไรนะคะ
จากนั้นก็ทราบชื่อผู้ครอบครองรถเป็นชื่อผู้หญิงนะคุณชนะ
แบบนี้แสดงว่าไม่ใช่รถรถตู้ของไม่ใช่ไม่ใช่รถกระบะหลังทึบของของพวกเขาสิท่า
จะทำงานเป็นพนักงานขับรถไหม

ก็เลยจะต้องเรียกชื่อผู้ครอบครองรถซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยมาให้ปากคำต่อไป
รออยู่เพียบเลยนะคะ นั่นสิครับเอาไปถามนายคาวินอายุสามสิบเจ็ดปี
เจ้าของคลิปนะครับคนเห็นเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าว่าเหตุการณ์ในครั้งเนี้ย
ดูตอนแรกเหมือนรถกระบะส่งของตู้ทึบสองคันเนี่ย
ชนท้ายกันแต่จริงแล้วไม่ได้ชนท้ายกันแต่น่าจะมีเรื่องกันมาก่อน
ลักษณะก็คือขับปาดกันไปปาดกันมาไม่รู้ล่ะว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อนอะไรยังไงสุดท้าย
มาเข้าซ้ายตรงนี้แล้วจอดตรงนี้กะว่าจะลงมาเคลียร์กัน
แต่สุดท้ายมันเคลียร์กันไม่ลงตัวหรอกครับ ใช่ที่มาจอดตรงนี้ก็เพราะว่าข้างหน้าเนี่ย
มันมีอุบัติเหตุไงคุณชนะทำให้รถมันติดเคลื่อนตัวได้ช้า
ไหนไหนช้าแล้วจอดเลยละกัน กะว่าจอดมาเดี๋ยวเคลียร์กัน นั่นไง
แต่เคลียร์กันไม่ได้เคลียร์ดีไงทะเลาะเสียงดังค่ะคุณผู้ชม
แถมยังมีอาวุธมาด้วยแบบนี้นะคะคนที่เขาอยู่ริมทางเขาเห็นเขาตกอกตกใจไปด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคือผู้ชายเสื้อดำเนี่ย
หลังจากที่ถอยเอามีดดาบเนี่ยไปเก็บในรถแล้วนะอืม
เปลี่ยนไปใส่สนับมือคุณชนะ เอาแล้วมาต่อยผู้ชายเสื้อม่วงจนบาดเจ็บ
ต้องเย็บถึงสี่เข็มนี่แหละค่ะ ผมคิดว่าใช้รถใช้ถนนควรใจเย็นๆนะครับ
เพราะว่ารถมันก็ค่อนข้างติดอะเนอะมันก็ขึ้นตัวช้าอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ก็คือก็ควรที่จะมีสติใจเย็นก็คือพูดคุยกัน
มากกว่า อัน นี้เหมือนเขาแบบใช้ อารมณ์ใช้อารมณ์เลยคือลงมาต่อยเลยแล้วก็เอามีดไล่ฟันหนูว่า มาแรงเกินไป ตรงนั้นค่ะ
เนี่ยครับอันนี้ถ้าลองเดาอยู่นะคนเสื้อดำเนี่ยสองคนเนี่ย
ที่มาก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นลูกจ้างเขาแล้วคุณมาก่อเหตุอย่างเงี้
แล้วเป็นข่าวแล้วด้วยเป็นคดีความไปอีกผมเราเป็นห่วงอย่างหนึ่ง
คือ ไม่มีงานมี การ ทำแล้วล่ะ มั้ง อาชีพ อาชีพ นะ ใช่ไหมยังจะมีให้ได้ทำอยู่ไหม
เออเนี่ย เพราะสุดท้าย เจ้าของเจ้าของรถตัวจริงที่เขาเป็นเจ้านายน่ะ
เออมาเห็นอย่างนี้แล้วเขายังจะจ้างอยู่ไหมล่ะ
ก็นั่นน่ะสินะเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมคุณ
ยังไงก็ต้องควบคุมให้ดี แป๊บเดียวมันเปลี่ยนจริงนะอย่างเช่นเรื่องนี้นะครับให้ดูกันหน่อย
เรื่องของเรื่องนะครับไม่รู้แล้วไปโกรธกันมาจากไหนมอเตอร์ไซค์สองคัน
คันหนึ่งเป็นผู้ชายคันหนึ่งเป็นผู้หญิงคันที่เป็นผู้หญิงขับมาตามหลัง
สุดท้ายจอดจะเคลียร์กันแต่เคลียร์ไม่ลงตัวคันที่เป็นผู้ชายนั่นน่ะ
โหดจัง นี่นี่เดี๋ยวดูกันไปก่อนคุณชิสาเห็นไหม
ค่ะไม่รู้ถามอะไรคงไม่ใช่ว่าถามรถรถเป็นอะไรทำไมสตาร์ทไม่ติด

จอดลงมาแบบนี้แล้วก็ถามนู่นถามนี่

แล้วคนขับมอเตอร์ไซคันที่จอดอยู่เป็นผู้หญิง

เอาดูดิ โอ้โหเอาครับเห็นแบบนี้แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องโกรธกันมากมายถึงขนาดนี้ ผู้ที่เสียหายก็ ทำลายเขาอีกอะ ทำทำไม ค่ะ
คือผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนั่นแหละเธอนำคลิปจากกล้องวงจรปิดไปร้องเรียนนะคุณผู้ชมนะ ค่ะร้องเรียนผ่านเพจ Facebook เจ๊ม้อย วี พลัส นะคะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า อืม
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอขี่รถมอเตอร์ไซค์แซงซ้ายทางโค้งมา
จังหวะนั้นมีรถสวนมาพอดี อะสัญชาตญาณคนขับรถ นั่นไง
ก็ต้องบีบแตร่ใส่ ก็เลยคงจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโมโห ใช่
ก็เลยมาจอดรถแล้วก็ด่าแถมใช้หมวกกันน็อกฟาดตามที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ้ก็ไอ้เสียงแตรมันเอาไว้เตือน
มันไม่ได้มีแบบว่าเป็นเสียงคะขาหรือว่าครับผมอะไรแบบนี้
โอ้ตายแล้ว แต่อย่างนี้ครับ มันก็นะ
มันน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่า
ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นพนักงานการไฟฟ้าด้วย

เอาแบบนี้ครับตัวเธอผู้เสียหายนะครับ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ติดตาม
ตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดี

เธอก็ฝากไปยังต้นสังกัดให้รับผิดชอบกับการทำของพนักงานด้วย

เป็นว่าเดี๋ยวมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานอีกนะ

เป็นเรื่องของการควบคุมนะคะคุณผู้ชมใช้สติใจเย็น

แต่ก็อย่าใจร้อนเกินไปไม่อย่างนั้นอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
โอ้โหมาอย่างไวแล้วก็ไปซะแล้ว

ใครผิดใครถูกแต่อย่างใดแต่อย่างที่เห็นนะฮะ

เนี่ยรถเก่งคันนี้เลี้ยวขวาผ่านไปแต่มอเตอร์ไซคันนี้ตรงมาก็ชนกับอีกคันนึงเลยสิคะ
คือดูแบบนี้เรายังสงสัยอยู่เลย
ด้านไหนไฟเขียวไฟแดงอีท่าไหนยังไง

ขณะที่ทางตรงมันยังตรงมาได้
ไอ้คนที่จะเลี้ยวขวากลายเป็นว่าเลี้ยวได้เหรอ
เออค่ะมันเป็นสี่แยกวัดใจหรือยังไง
นี่ไงสุดท้าย นั่นไง
โอ้วัดใจจริงนะคะ
อันนี้โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าใจร้อนจากไหนรถมันมีแค่สองเลนแล้วเป็นเลนสวนดัน
จะแซงขวาครับ ให้ดูกันนี่คือคลิปจากในต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะ เรื่องของเรื่องเนี่ยถนนตรงเนี้ยมันมีสองเลนสวนกัน เออ เนี่ยน่ะค่ะ
แล้วเนี่ยกล้องหลังรถบันทึกภาพไว้ได้ว่ามอเตอร์ไซค์จะแซงขวา
แต่ไม่ทันได้ดูอะครับ รถยนต์ที่อยู่เลนตรงข้ามเขาสวนมาพอดี
ก็ชนล้มระเนรนาศไปเลยเนี่ยค่ะ
โอ้โหเนี่ยครับชนเต็มเต็มเลยนะครับให้ดูกันแบบนี้ไม่ได้อะไรยังไงหรอกนะ
อยากจะฝากเตือนจริงเพราะว่าจังหวะ ที่เราแบบว่าจะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะแซงใช่
จังหวะนิดเดียวเท่านั้นเองนะมันเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นใจเย็นดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนเช็คก่อนว่าไม่มีรถสวนมาแซงมานะคะ
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขอบคุณคลิปนี้จากแฟนเพจโอนิจัง
หนูดูเป็นไงบ้างด้วย โอ้โหชื่อแฟนเพจเขาน่ารัก

เรื่องนี้กันบ้างชาวบ้านเขาฝากมา
ชาวบ้านบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะเขาบอกงงอะ
งงอะไรรู้ไหมเสาไฟฟ้าโผล่ขึ้นมากลางถนน
แล้วมันจะขับรถไปได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะดู ยังไงเอ่ยยังไงคะ โผล่มายังไงแบบนี้ล่ะคุณชนะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห คือผมก็เคยเห็นนะเสาไฟฟ้าที่แบบว่าอยู่ข้างๆทางที่บางทีมันกินพื้นที่ถนนมามันก็มี ค่ะ
แต่เนี่ยโอ้กลางถนนครับ แล้วชาวบ้านบอกนะว่ามันตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้นานร่วมปีละ เป็นปีแล้วเหรอ
กือบปีแล้วอะอยู่ในพื้นที่ตะบนคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
พิกัดชัดนะก็คืออยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทย์เข้าไปในซอยประมาณสองร้อยเมตร
จะพบสี่แยกที่มีป้ายชื่อว่าซอยโรจนกุลสองแยกซ้าย
หนึ่งคือถ้าใครไม่ระวังเนี่ยชนได้เลยอะคุณชนะ
จริงครับคุณชิสาแล้วอยู่ตรงนี้มาเป็นปีจะคิดว่าเขาชินมันก็ไม่ใช่
เพราะถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขาไม่ชินด้วยก็พร้อมบวกแล้วครับ

ใช่ไหมล่ะจากการสำรวจนะครับทีมข่าวพบว่าบนยอดเสาไฟฟ้าเนี่ยก็มีสายไฟพาดอยู่
โดยปล่อยกระแสไฟใช้งานเป็นปกติ
ก็คือเป็นเสาไฟที่ใช้งานได้ทั่วไปนี่แหละ
โอ้โหขยับได้ไหมเล่า
เออมันต้องยังไงอะ จริงมันต้องมีการปรับภูมิทัศน์นะถ้าเกิดจะมีการตั้งเสาไฟฟ้าใหม่ ได้ไหม
เอาจริงไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่เสาไฟมันจะอยู่ตรงข้างซอยมาก่อน
เหมือนกับว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มีการขยายถนน
เพราะถ้าดูจากเสาไฟต้นอื่นเห็นไหมมันถูกขยับไปอยู่ข้างหมดแล้ว
แต่กลายเป็นว่าเหลือแค่ไอ้เสาเนี่ยอยู่กลางถนนอย่างนี้ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะเนี่ย โอ้ยคือชาวบ้านเขาก็บอกกันนะครับ
บอกว่าหลังจากทำถนนเส้นนี้เสร็จเมื่อประมาณเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นำเสาไฟฟ้าต้นใหม่มาปักไว้ริมถนน
แต่ไอ้ต้นใหม่ต้นนั้นมันดันอยู่อย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไง โอ้โห
ชาวบ้านเขาก็กลัวมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเข้าสักวัน

คือก่อนหน้านี้มีกระบะคันหนึ่งถอยหลังมาไม่ทันระวังไม่ทันเห็น
สุดท้ายชนเขาอย่างจังกับเสาไฟต้นนี้ค่ะรถก็พังเสียหาย
ก็เลยอยากจะวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยย้ายเสาไฟหน่อย

ต้องการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือนครหลวง
ต้องการไฟฟ้าถามว่าต้องการไฟฟ้าไหมก็ต้องการสิ
แล้วก็ต้องการ แต่ไม่ต้องการเสาไฟให้มันอยู่ตรงนี้
เออให้หน่วยงานการไฟฟ้านี่แหละนะคะ
ช่วยจัดการหน่อยถอนเสาไฟนี้ออกหน่อย
แต่คิดว่าคงเป็นงานใหญ่ก็คงต้องร่วมกับทางเทศบาลไหมคะ
หรือว่าเจ้าของถนนด้วย มันไม่ใช่งานง่ายหรอก
เพราะว่าเสาไฟไม่ใช่ต้นไม้จะมาขุดออกไปง่ายใช่ไหมล่ะ
ไงอะผูกผ้าสามสีแปด
ไม่งั้นชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนคุณชิสา ฝากเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ
ไปดูเรื่องของฟืนไฟกันบ้าง ใช่
เกิดไฟไหม้ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลพวจังหวัดตา
คุณผู้ชมไหม้กุฏิเสียหายวอดเลยค่ะ
โอ้โห นี่
ไฟลุกโหมแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงดึกที่ผ่านมานะคะ
ไหม้กุฏิเจ้าอาวาสซึ่งเป็นอาคารสองชั้น
อาคารเนี่ยเป็นกึ่งไม้กึ่งปูนนะคะ
ลุกโชนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ครับ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดับไฟนะคะ
แต่ว่ายากลำบากเหลือเกินเพราะลมมันแรงคุณชนะ
ประกอบกับบางส่วนมันเป็นไม้ถูกไหมก็เป็นเชื้อเพลิง
แต่ก็ถือว่าควบคุมเวลาได้ดียี่สิบนาทีเท่านั้นเองนะคะ
แต่ปรากฏว่ากุฏิก็เสียหายทั้งหลังเลยคุณ
อ้าวขณะเกิดเหตุก็พระภิกษุสามเณร

ก็ยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนสาเหตุเดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่เขาสรุปอีกทีหนึ่งครับ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังฝากเตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่าเราเป็นห่วงคุณผู้ชมจริง

มีรถคันหนึ่งครับขับไปชนกับรถกระบะของกู้ภัยเข้า

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็ยังไม่ได้บอกนะว่า

แต่ว่ารถคันหนึ่งก็ขับตรงมาแบบนี้ในช่วงเวลากลางคืนสามทุ่มกว่า
คือเรื่องของเรื่องเขาก็ขับตรงไปตามปกตินั่นแหละ
แต่ความเร็วก็ระดับหนึ่งตามที่เห็นในภาพนะ
แล้วมีรถของกู้ภัยซึ่งเป็นรถกระบะเขาเปิดไซเลนแล้ว

คงจะมีเหตุด่วนอะไรสักอย่างแหละถึงได้เปิดไซเรนแบบนี้
แต่ผมว่ามันก็คงจะระยะกระชั้นชิดกันด้วย

ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่บางครั้งบางคราเหตุมันเกิดเพราะระยะเนี่ย

เพราะฉะนั้นเวลาถึงทางแยกทางร่วม
ชะลอหน่อยไหม ต่อให้ รีบก็ต้องชะลอนิดนึงหรือไม่ก็ บีบแตรล่วงหน้าเลย ทั้งสอง ฝ่ายนะ ไม่ใช่แค่ทางตรงนะ
ใช่ไหมก็บอกเตือนทั้งสองฝ่ายเลยนะ
เตือนอุบัติเหตุกันจะได้ระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
เดี๋ยวลากันไปด้วยภาพช้างสไลด์ลงมาเรียกได้ว่าไม่ได้ดูน้ำหนักเลย
เออแล้วติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ
โปรดติดตามตอนต่อไป